ทุกผู้ชมครับทีนี้ก็มาดูกันหน่อยนะฮะ
ความคืบหน้าหรือว่าการคาดการณ์โผล่คอรมอเศรษฐาหนึ่งนะ
คือมันเคาะหรือยังพี่อุ๋ย
ก็ คงคุยกันอยู่ในทุกพักร่วมรัฐบาลณขณะนี้นั่นแหละ

แต่ถ้าจะดูจากสัญญาณต่างเนี่ย

มันน่าจะเป็นคำตอบได้ในบางตำแหน่ง

เขาบอกเป็นคณะทำงานด้านการท่องเที่ยว

ก็คือยืนเนี่ยไม่ยืนซ้ายก็ยืนขวาตลอดเลยนะคะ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
แฮปปี้กับตำแหน่งรองนายกหรือเปล่านะ

อาจจะมีการพูดคุยอะไรกันต่อนะครับ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยนี่รองหัวหน้าพักนะครับ

มีข่าวว่าจะควบว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะฮะ
จะมาดูงานด้านเศรษฐกิจนะครับคุณพวงเพชรชุนละเอียดนะฮะ
เป็นผอเลือกตั้งสสกรุงเทพของเพื่อไทยเนี่ย
หรือว่าเขาจะเรียกกันว่าพี่แจ๋นหรือว่าเจ๊แจ๋นนะครับ
มีข่าวว่าจะนั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ
โผคอรมอที่ออกมาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับพบว่ากระทรวงที่สำคัญสำคัญหลายกระทรวงนะครับ
ไม่ได้อยู่กับพักแก่นำอย่างพักเพื่อไทยนะฮะ
จะมีที่อยู่เนี่ยก็อย่างเช่นกระทรวงการคลังนะครับ
มีชื่อของนายกฤษดาจีนะวิจารณะประหลัดกระทรวงการคลังคนปัจจุบัน
มีข่าวว่าอาจจะลาออกจากประหลัดคลังเนี่ยเพื่อจะมาทำงานที่กระทรวงการคลัง
บางข่าวก็บอกว่าจะนั่งว่าการเลยค่ะบางข่าวก็บอกว่า
คุณเศรษฐานายกจะนั่งควบว่าการกระทรวงการคลัง
แล้วคุณกิจสดาจะนั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
กระทรวงคมนาคมยังอยู่กับเพื่อไทยนะฮะ
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจะนั่งว่าการกระทรวงนี้
กระทรวงสาธารณสุขนะครับจะอยู่กับเพื่อไทย
คุณหมอชนน่านศรีแก้วจะมานั่งว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หัวหน้าพักเพื่อไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
จะเป็นของนางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
ซึ่งเป็นปาร์ตี้ลิสต์นะครับลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของพรรคเพื่อไทย
นะครับถามว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นคุณสุดาวัน
คุณสุดาวันเนี่ยเป็นลูกสาวของ
กำนันป้อนะฮะหรือว่านายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลนะครับ
นครราชศรีมาเนี่ยกลุ่มของคุณวีรศักดิ์เนี่ย
บวกลูกสาวคือคุณสุดาวันที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์
เนี่ยอีกหนึ่งเนี่ยเป็นได้สสสิบสามนะครับนี่นะฮะ ก็เลยจะมานั่งว่าการกระทรวงท่องเที่ยวนะครับ
นะครับเป็นรองนายกแล้วก็ควบด้วยนะครับรัฐมนตรีว่าการ
เลขาธิการพักเพื่อไทยคุณประเสริฐจันทรลวงทองจะนั่งเก้าอี้นี้
กระทรวงศึกษาธิการคุณสุธินคลังแสง และกระทรวงกลาโหม
จะมีพลเอกนัทพลนาคพาณิชย์ที่จะมานั่งว่าการกระทรวงนี้นะครับ
พรรคภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่งสสนะครับ ภูมิใจไทยเนี่ย
ตามการคาดการรายงานข่าวในขณะนี้ได้เก้าอี้กระทรวงมหาดไทยเลยนะฮะ
นี่ครับ และคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพรรค
จะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะฮะ ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับจะนั่งรองนายกด้วยนะฮะคุณอนุทินนะครับ
แล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ
พลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบน้องชายของคุณเนวิน
อีกคนนึงนะฮะก็จะมานั่งว่าการกระทรวงนี้
มีชื่อของคุณทรงศักดิ์ทองศรีนะครับ ว่าจะเป็นรัฐมนตรีแน่
แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นกระทรวงไหน แล้วก็มีชื่อคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ
จะนั่งว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเอ๊ะแต่วันนั้นที่คุณหมอชนน่านแถลงเนี่ย
นี่ภูมิใจไทยนี่นะฮะได้สี่ว่าการกับสี่ช่วยใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ว่าคุณทรงศักดิ์จะได้ว่าการกระทรวงไหนนะครับ
มีพรรคพลังประชารัฐสี่สิบสสเนี่ย ได้สองว่าการเหมือนกับรวมไทยสร้างชาติ
ณขณะนี้นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คือพลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณน้องชายของบิ๊กป้อม
หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะครับ
จะนั่งว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ รวมไทยสร้างชาตินะครับ
เสียงสสนะครับได้เก้าอี้ใหญ่อย่างกระทรวงพลังงาน
หัวหน้าพักคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค จะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
และคุณสุชาติชมกลิ่นจะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
จากที่นั่งว่าการกระทรวงแรงงานในรัฐบาล ชุดของพลเอกประยุทธ์
ชาติไทยพัฒนาสิบที่นั่งสสนะครับแล้วก็ประชาชาตินะครับเก้าที่นั่งสสได้หนึ่งว่าการนะฮะ
คุณวราวุฒิศิลปะอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมหรือว่าพม.
จะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
อันนี้เป็นการคาดการณ์เป็นโผล่ ใช่ไหมแต่ละที่ก็อาจจะแตกต่างกันไป ค่ะ
แต่ไทยรัฐทีวีเราเช็คมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะฮะณขณะนี้นะครับ
เท่าที่เช็คออกนะหลายตำแหน่งหลายเก้าอี้ก็ยังยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครแน่นะฮะ
ค่ะ มีหลายชื่อเหลือเกินเราก็ยังไม่นำเสนอกันแล้วกัน
คุณเศรษฐาทวีสินนายกมนตรีนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งเนี่ยนะฮะ
โดยยอมรับว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยลงตัวแล้ว เหลือของพลังประชารัฐที่อาจจะต้องมีหมุนกันอีกนิดหน่อย
ขอให้อดใจรออีก สามสี่ วันทุกอย่างน่าจะเรียบร้อย ขณะเดียวกันคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีจะนั่งควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเองเลยหรือไม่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

พอถามคำถามนี้ท่านนายกบอก

แล้วดูข้างคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
นี่นี่ ยิ้มยิ้มหัวเราะหัวเราะ

เดี๋ยวนะนี่ดึงสโลให้ดูเลยเหรอคะเนี่ย

นี่นะฮะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน

มิ้นก็สโลมาหลายรอบเลย
ค่ะ ให้ดูไงให้เห็นชัด

วันนี้มีกลุ่มตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรห้าภาคนะครับ
มาที่ที่ทำการพักเพื่อไทยด้วยนะ
ค่ะ อ่าเราย้อนมาที่กรุงเทพแล้วนี่นะครับ
เขาบอกว่าเขามายื่นหนังสือเรียกร้องให้พักเพื่อไทยเนี่ย
ต้องดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เท่านั้น
คุณสมศักดิ์เทพสุธินนะครับท่านผู้ชมครับ

ประธานผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยทั่วประเทศเนี่ยบอกว่า
เห็นพักเพื่อไทยหาเสียงเกี่ยวกับนโยบายด้านการเกษตร ทำให้มีความหวังนะ
แต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ากระทรวงเกษตรจะไปอยู่พักอื่น
ตามรายงานข่าวบอกพลังประชารัฐ จะได้ไป

แต่นี่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรห้าภาคบอกมันต้องอยู่กับเพื่อไทยสิ
เพื่อไทยต้องดูแลกระทรวงนี้
ถ้าเกิดไม่ได้ดูแลกระทรวงนี้นะ

ถ้ายกกระทรวงเกษตรให้กับพรรคร่วมรัฐบาลอีกเนี่ยนะ

คราวหน้าจะไม่เลือกเพื่อไทยแล้วจะตัดขาดกันเลยนะฮะ
ถ้าไม่ได้ดังดังที่ ชาวเกษตรอย่าง
อย่างคนเลี้ยงหมูคนเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คุยกันว่า
ก็อาจจะต้องตัดญาติขาดมิตรกันกับเพื่อไทยนะฮะ
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ขู่นะฮะ

ยกมาให้พรรคอื่นอะผมถามหน่อยอะ
พรรคอื่นที่มันทำอยู่เนี่ยมันทำให้

มันเป็นพรรคการเมืองนะครับ
แล้วก็เป็นอักษรตัวย่อ นะครับ
พรรคเพื่อไทยก็น่าจะรู้ดีว่าเป็นใครนะครับ
แล้วคืนให้มาบริหารต่อผมถามหน่อยเนี่ย
มันจะไม่ล่มสลายกันหมดแล้วครับ อ้าวโผคอรมอยังไม่นิ่งนะต้องตามดูกันต่อนะ